คุณผู้ชมฮะไทยรัฐของเรานำเสนอเรื่องราวของคุณตาหวนนะ
เป็นคุณตาท่านหนึ่งที่ป่วยด้วยกระดูกทับเส้นประสาท
คุณตาท่านเดินไม่ได้ป่วยติดเตียงนะครับ
แล้วก็ผอมซูบหนังหุ้มกระดูกเลย

แต่คุณตาบอกแบบนี้ไม่หิว
เพราะว่ามีปู่เอาอาหารมาให้

ญาติบอกว่าปู่ที่ไหนล่ะนะฮะ
กลางวันคุณตานอนกลางคืนคุณตาตื่นนะฮะ
ทีนี้ญาติขอร้องให้หมอปลามาช่วยคุณตาหวน
หมอปลาไปจริงไปดูช่วงหมอปลาทำพิธีนะครับ
ขณะหันหลังให้แต่อยู่ใกล้เขา ไม่ไหวมานี่เลยมาฟังมาฟังรู้แล้ว

เราจะช่วยเขาได้ไหมคะ
ช่วยได้ แต่ว่า
ช่วยแค่ไม่ให้เขาทรมาน
เขาต้องตาย เขาต้องตาย
โอ้โห ฟังแบบนี้คุณ
ครับหมอปลามาถึงหมอปลามีอาการแย่เลย
บอกว่านั่งอยู่ใกล้คุณตาหวนไม่ได้เลยส่วนนี้ลูกสาวครับ
หมอปลาก็พูดตรงแบบนี้กับลูกสาวนะ
ลูกสาวก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับเพราะสงสารพ่อนะฮะ
คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ญาติขอความช่วยเหลือไปทางหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวสีเมื่อวานเดินทางไปที่บ้านของคุณตาหวนนะครับ แล้วก็บอกให้ลูกสาวทำใจ แล้วหมอปลาเนี่ยจะช่วยยังไงคุณ คือหมอปลาเนี่ยจะทำพิธีปลดปล่อยวิญ
ถือเป็นคำพูดที่โอ้โหคนเป็นลูกเนี่ยสะเทือนใจมากแต่หมอปลาบอกแบบนี้ หมอต้องบอกความจริง ให้ญาติทำใจไว้
หลังจากที่หมอปลาเข้ามาดูสภาพของคุณตาหวนที่นอนป่วยติดเตียง
แล้วหมอปลาก็มีอาการหาวครับน้ำหูน้ำตาไหลคล้ายจะอาเจียน
ซึ่งอาการแบบนี้แน่นอนเป็นอาการที่หลายคนก็รู้แหละ
หมอปลาไปที่ไหนถ้าเจอวิญญาณสัมภเวษีเจอผีอะไรแบบนี้

สุดท้ายแล้วลูกสาวได้ตัดสินใจให้หมอปลาช่วยหน่อย
ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับพ่อหน่อย
หมอปลาก็ให้ลูกสาวเข้าไปกระซิบข้างหูพ่อ
ขออโหสิกรรมบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
ลูกสาวเนี่ยคุณภาพนี้สะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ
กอดพ่อแล้วก็บอกลาทั้งน้ำตา
เป็นภาพบีบหัวใจของทุกคนจริงนะครับ
ทั้งลูกทั้งภรรยานะก็กอดร่างของคุณตาหวน

หลังจากนั้นหมอปลาก็ต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณนะครับ
โดยให้คุณน้ำฟ้านำสายสินไปพันรอบศีรษะของคุณตาหวน
จากนั้นหมอปลาก็สวดปล่อยวิญญาณครับ
หมอปลาบอกแบบนี้บ้านของตาหวนอยู่บริเวณทางสามแพร่ง
ก็เลยมีดวงวิญญาณวนเวียนเข้าไปในบ้านเยอะ
ขณะที่ตาหัวเนี่ยไม่กินข้าวนะครับ
บอกว่ามีคนเอามาให้กินบอกว่ามีปู่เอามาให้กินนะครับ
เพราะว่าเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวบอกมา
หมอปลาบอกแบบนี้คุณตาสื่อสารกับดวงวิญญาณในตัว
ก็คือปู่ที่ตาหวนเรียกนะครับ
ส่วนที่ตาไม่หลับไม่นอนในช่วงกลางคืนนะฮะ
กลางคืนตื่นกลางวันหลับนะครับ
เพราะอะไรเพราะมีดวงวิญญาณมาอยู่กับคุณตาหวนตลอดเวลา
หวนจะเห็นวิญญาณพวกนี้ในช่วงเวลากลางคืน
ส่วนกลางวันพอไม่เห็นก็สามารถนอนหลับได้ตามปกตินะครับ
หมอปลาบอกแบบนี้การทำพิธีครั้งนี้

ว่าอีกไม่เกินสิบวันคุณตาหวนจะจากไปอย่างสงบ
อันนี้ก็บอกให้ลูกหลานทำใจ
มีคนหลายคนถามว่าทำไมไม่พาตาหวนไปโรงพยาบาล

คือทั้งภรรยาทั้งลูกทั้งหลานทั้งญาติเนี่ยพา

กระทั่งกลับมานอนป่วยติดเตียงที่บ้าน

เม็ดยาทุกซองที่เอามาจากโรงพยาบาล

หวนไม่ยอมกินยาเลย

คุณกินแต่น้ำกินแต่นม
แต่ไม่กินข้าวแล้วบอกว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว

ก็คุณตาร้องขอแต่ยาภาระ

ยาที่หมอให้มารักษาโรคอื่นไม่กินเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคุณนะ

ทำไมไม่พาไปหาหมอแบบหมอที่โรงพยาบาลบ้าง